เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเลยค่ะ
เป็นผับย่านบางปูที่สมุทรปราการ
มีวัยรุ่นที่เขามาเที่ยวที่ผับเนี่ย

แล้วก็ก่อเหตุกราดยิง
ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะสองคน
หนึ่งในสองคนอาการสาหัสเลย
ข่าวนี้เราตามกันมาตั้งแต่ข่าวสายแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ยังตามตัวต่อค่ะ
เพราะว่าคาดว่าน่าจะเป็นคนที่เคยมาเที่ยวที่ร้าน
แล้วทีนี้พอเขาเมาไปก่อเหตุอลวาด
พอกาดเข้าไปห้ามแล้วก็ส่งขึ้นแท็กซี่กลับไป
เขายังบอกอีกด้วยว่าเดี๋ยวกลับมาอีก
แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรปราการ

คือนายสมศักดิ์เกรดแก้วอายุ สี่สิบ ปี
อีกคนนึงคือนายศักดิ์ชายนาคจูอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นกาดประจำร้านคอเล่าผับ
อยู่ที่ซอยเทศบาลบางปู หกสิบแปด นะคะ

มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วก็ชักปืนยิงลักษณะกราดยิงหกนัด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าอย่างที่บอก
ผู้บาดเจ็บสองคนตอนนี้เนี่ยนะคะ
คนหนึ่งก็คือนายกฤษณะเคนอาสาอายุ ยี่สิบ ปี
คนนี้เนี่ยอาการสาหัสเลย

เพราะว่ากระสุนเจาะเข้าที่ไทยทอยฝังใน
นายกฤษณะเนี่ยเป็นลูกค้าที่มาเที่ยวที่ร้านนี้นะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่บาดเจ็บก็เป็นกาดของผับ
ก็คือนายพาคินยุงรำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ก็โดนยิงเข้าที่บริเวณแขนซ้ายค่ะ
โดยนายสมศักดิ์ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยวในผับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเมาแล้วไปวุ่นวาย
ไปเหมือนกับท้าตีท้าต่อยกับลูกค้าโต๊ะอื่น
กาดของผับก็เลยไปเอาตัววัยรุ่นออกมาข้างนอก

เขาก็ยอมรับนะว่าใช้มือตบหน้าไปเพื่อให้ส่างเมา
แต่วัยรุ่นชกกลับมาทันทีเลยค่ะแต่ว่ากาดหลบทัน
หลังจากนั้นก็มีการกดตัววัยรุ่นให้ลงกับพื้น
แล้วก็เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งวัยรุ่นกลับบ้าน
ทีนี้ก่อนที่เขาจะขึ้นรถเนี่ยเขาตะโกนกลับมา
บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยเชื่อว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยิงหน้าร้าน
เพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมงมีกลุ่มวัยรุ่นกลับมานะคะ

แล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงก็เห็นมีวัยรุ่นมาก่อเหตุนะคะ

ก็เร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยค่ะ
คนนี้ก็พยายามที่จะตามไปแต่ก็ไม่ทัน

ส่วนทางด้านเพื่อนของผู้บาดเจ็บกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
นายเก่งแสนสมบูรณ์สุขอายุ ยี่สิบสอง ปี

เล่าบอกว่านายกฤษณะที่เป็นลูกค้า
ทำงานเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่ง

พอผับปิดปั๊บออกมาที่ด้านหน้า
แต่ว่าในเก่งเพื่อนของผู้บาดเจ็บเนี่ย
นึกขึ้นได้อ้าวลืมฝาเหล้าเอาไว้อยู่ที่โต๊ะ
ดังนั้นเขาก็เลยย้อนกลับเข้าไป
แต่ระหว่างนั้นเองค่ะมีเสียงปืนรัวเลยดังขึ้นหลายนัดนะคะ
พอนายเก่งเดินออกมาก็เห็นว่า
เพื่อนคือนายกฤษณะถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าทั้งนายเก่งแล้วก็นายกฤษณะ
ไม่เคยมีเรื่องกับใครในผับมาก่อน
ส่วนเรื่องของการตามตัวคนร้าย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ทราบตัวมือปืนแล้วนะคะ

แล้วก็ต้องไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะหาเบาะแสผู้ต้องหาเพิ่มเติม
แล้วตำรวจก็บอกด้วยบอกว่าเรื่องนี้นี่
โอ้โหถือว่าเป็นเหตุอุกอาจมาก
ยังไงก็ต้องรีบจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ